สู้นะคนไทยเราจะสู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาล ดูแลกันเป็นอย่างดี
ส่งกำลังใจผ่านไทยรัฐทีวี
สู้กับโควิดคราวนี้ขอให้โชคดีให้มีชัย
บันเทิงไทยรัฐส่งใจ
ขอให้คนไทยปลอดภัยทุกคน โอ้ยน่ารัก นะ โยง ก็คือร้องเพราะด้วยนะคะนี่แหละค่ะคิดคอนเทนต์อุ๊ย สุดยอดเลย